แต่มันก็เป็นการเสี่ยงโชคที่คนไทยเขาชื่นชอบกันนั่นแหละ
มันใกล้วันสลากินแบ่งรัฐบาลจะออกแล้วค่ะ
บรรดานักเสี่ยงโชคเขาก็พากันไปร่วมพิธีบวงสวงต้นตะเคียนอายุสองร้อยปี
ความยาว สิบหก เมตร อยู่ที่ตลาดยอดพิมายปากคลองตลาดค่ะ
คือเจ้าของตลาดนี้เนี่ยเจ้าของตลาดยอดพิมายเนี่ยนะ
เขาเอามาถวายให้พระครูยติธรรมมานุยุทธ์หรืออาจารย์แป๊ะที่วัดสว่างอารมณ์
นครปฐมชาวบ้านเขาบอกว่าถูกหวยกันไปหลายงวดแล้วนะจ๊ะ
โอ้โห พอรู้ข่าวว่าอาจารย์แป๊ะจะทำพิธีบวงสรวงนี่โอ้คนแน่นวัดน้ำแดงน้ำเดิงอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ
อะไปดูไปดูบวกตัวเลขไปนิดหน่อยแล้วนะคะ
พาไปอีกที่หนึ่งวัดสี่แยกเจริญพรตำบลหนองกระทุ่มที่นครปฐมเหมือนกัน
สาธุชนก็ดีนักแสวงหาโชคลาภก็ดีค่ะ
ร่วมพิธีบวงสวงขอโชคลาภหลวงปู่หลิวนั่งพญาเต่าเรือน
และพระสังกระจายนั่งหลังพญาเต่ามังกร
ซึ่งก่อนทำพิธีนะคะพระครูปฐมสาธุวัฒน์
เจ้าอาวาสก็นำพระเก้ารูปมาเจริญพระพุทธมนต์ประกอบพิธี

นำดอกไม้ทูบเทียนมาจุดบอกกล่าว
ขอโชคขอลาบกันไปตามความเชื่อ